เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของไฮโซลูกนัดนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะตาบอดอาจจะมองไม่เห็น
ตกลงยืนยันตามนั้นครับ ครอบครัวของนายธนัทธนากิจอำนวยนะครับ
ไฮโซลูกนัดนี่คือเหตุการณ์ที่เขาเจอ นะฮะ
เหตุการณ์ เมื่อตอนที่เขาไปชุมนุมนะครับ
คือครอบครัวออกแถลงการครับผ่านเฟซบุ๊กถึงอาการล่าสุดของไฮโซลูกนัด
เบื้องต้นเนี่ยภาพรวมปลอดภัยอาการทรงตัว
โดยได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีแผลฉีกขาดเป็นรูปครึ่งวงกลมที่บริเวณคิ้วขวา
เกิดจากการถูกกระแทกด้วยวัตถุของที่ไม่มีคมนะฮะของแข็งที่ไม่มีคม
เป็นกระบอกกลมครับแล้วก็มีแผลบวมช้ำที่เบ้าตาขวา
แล้วก็บาดแผลฉีกขาดที่คิ้วขวากระจกตาเนี่ยนะฮะกระจกกระจกตาขวาที่ฉีกขาดเลยนะ
ลูกตาขวาแตกจอประสาทตาขวานะฮะลอกออกมา
ได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์เพิ่มเติมต่อเนื่อง อีกเป็นเวลามากกว่าหกเดือนนะครับ
จากนี้แพทย์มีความเห็นว่า หลังการรักษาเสร็จสิ้นแล้ว
ดวงตาข้างขวาของไฮโซลูกนัด จะไม่สามารถมองเห็นได้อีกครับ
ครอบครัวธนากิจอำนวยนะครับจึงเตรียมดำเนินคดีกับทุกคน
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทางแพ่งและทางอาญา
จนถึงที่สุดในทุกวิถีทางด้วย
เนื่องจากเห็นว่าเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจปฏิบัติการและกระทำการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เพื่อที่จะให้เป็นบรรทัศน์และแบบอย่างในการปกป้องสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ
และปราศจากอาวุธของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ
นอกจากนี้ทางครอบครัวยังบอกอีกว่าตำรวจควบคุมฝูงชน
ได้เลือกใช้มาตรการสลายการชุมนุมหลายประการที่มีความเสี่ยง
ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตหรือร่างกายของผู้เข้าร่วมชุมนุม
ยังไงบ้างที่ครอบครัวไฮโซนัทเขามอง
การยิงแก๊สน้ำตาไงหรือการยิงกระสุนยางเข้าใส่กลุ่มชุมนุมไง
โดยปฏิบัติการยิงแก๊สน้ำตานั้นจริงมันต้องใช้วิธียิงแบบวิถีโค้ง
เล็งเข้าหาตัวบุคคลอย่างเด็ดขาดแล้วก็การยิงหรือใช้กระสุนยาง
ต้องเล็งยิงไปในบริเวณที่ต่ำกว่าเอวหรือบริเวณขาเท่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาหรือว่ากระสุนยางนะห้ามยิงจากที่สูง
และมุมสูงโดยเด็ดขาดซึ่งถ้าเราย้อนไปดูวันนั้น
ต้องยอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดสูงคม
บนทางด่วนดินแดงแต่จะยิงจะเล็งจากตรงนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดกันมันมีหลักฐานแหละ อันนี้หาไม่ยากนะฮะใช่ค่ะ
นี่แหละครับแต่เจ้าตัวเนี่ยมาโพสต์โพสต์แบบนี้เลยโอ้โหโพสต์แบบ

แต่ผมไม่เคยมองเห็นชัดเจนขนาดนี้มาตลอดชีวิต
อ่าเขาโพสต์แบบนี้แล้วก็บอกว่าโพสต์ต่อด้วยนะ
บอกว่าให้กำลังใจคนที่สูญเสียคนอื่นพร้อมกับบอกว่า
จะขอสู้เคียงข้างทุกคนเพื่อเรียกร้องความถูกต้องนี้ต่อไป
ขอให้ทุกคนสู้ด้วยความเข้มแข็งสันติวิธีเพื่อชัยชนะของประชาชนครับ